แล้วเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องราวความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงค่ะ
คือคุณพรทิพย์เนี่ยตามหาแฟนสาว
แล้วคุณคิดดูสิไปตามหาถึงตลาดนะ
ถึงตลาดปั๊บเจอภาพบาดตาบาดใจแฟนสาวเดินมากับผู้ชายคนใหม่
โอ้โหทีนี้พอเข้าไปกะจะเคลียร์ใช่ไหม
ฝั่งผู้ชายเนี่ยรัวหมัดใส่คุณพรทิพย์แล้วเอาหมวกกันน็อกฟาดฟาด
แถมที่สำคัญค่ะแฟนสาวนะดึงมือผู้ชายจากไปแบบไม่ใยดีเลย

ชากอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ยโดนผลักจนล้ม
คือผู้ชายเขาตบไปที่หมวกกันน็อกแล้วก็ดึงหมวกกันน็อกออก
หลังจากนั้นเนี่ยเอาหมวกกันน็อกของคุณพรทิพย์เนี่ย
ฟาดหัวคุณพรทิพย์คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า
กระดูกที่ใบหน้าเนี่ยแตกเลยนะฮะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะมันเกิดขึ้นคือเกิดขึ้นกับคุณพรทิพย์
นางสาวพรทิพย์อุตมะอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะเธอเป็นพนักงานโรงแรม
ดูสภาพสิโอ้โหใต้ตาซ้ายเนี่ยช้ำแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาก็เมื่อวานนั่นแหละ
ตอนประมาณสักตีสามกว่าค่ะ ทีนี้ตัวคุณพรทิพย์เองเธอเจ็บขนาดนี้ ครับ
ก็เอาหลักฐานมาแล้วดูสภาพตาแบบนี้มาให้ปากคำเพิ่มเติม
กับตำรวจที่สพเมืองพัทยานะคะเธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะ
วันนั้นเธอจอดมอเตอร์ไซค์จะไปถามแฟนสาวไงแบบทำไมทำแบบนี้
แต่ฝั่งผู้ชายคนใหม่ที่มาด้วยกันก็ต่อว่าแล้วก็มีปากเสียง
เอาจริงคุณพรทิพย์บอกว่าโมโหนะตอนนั้นผลักอกผู้ชายไปทีนึง
แล้วจะเคลียร์กับผู้หญิงไงเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของเราสองคน
ผู้ชายคนใหม่อย่าเพิ่งมายุ่งแต่ฝั่งผู้ชายน่ะเขาก็สวนกลับมาเหมือนกัน
จนคุณพรทิพย์ล้ม อะฟังคุณพรทิพย์เล่าแล้วกันค่ะ
เขาก็คือแฟนเราเนี่ยเหรอ ครับ ใช่ค่ะ หนูก็เลยบอกว่าหนูจะไปหาเราอยู่ตรงนั้น แล้วหนูก็เลี้ยวเข้าไป นะฮะ หนูเลี้ยวเข้าไปแล้วนี้หนู
กับผู้ชายที่ทำร้ายหนูแล้วทีนี้หนูก็เลย ขับรถเข้าไปเพื่อจะแบบจะหยุดเขาสองคนเลยให้เห็น
ตบหัวหนูค่ะหมวกกันน็อกก่อน แล้วก็ดึงดึงดึงหมวกกันน็อกออกจากหัวหนู แล้วก็ฟาดหนูลงกับพื้นเลย แล้วก็ซ้ำหนูอีก
แฟนหนูยังไม่มาดึงหนูเลย

เขาเดินหนีไปเลยค่ะทั้งสองคน
ทั้งสองคนเลยใช่จากนั้นแฟนหนูก็ทักมาบอกว่าให้หนูกลับ
ไปเคลียร์ที่ห้อง แต่พี่คิดดูสภาพหนูที่โดนตอนนั้นน่ะ หนูกลับไปไม่ได้ มันเจ็บมากเลยพี่ มันมึนไปหมดแบบ ในชีวิตไม่รู้ว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย เรารู้สึกไง เออนะครับคือ
ว่าตัวผู้ชายที่ใส่เสื้อขาวที่มากับผู้หญิง
หรือว่าแฟนของคุณพรทิพย์อาจจะไม่รู้นะ

เพราะว่าตอนคุณพรทิพย์ขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งไป
และเกือบจะชนใส่ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนั้นน่ะ
ฝั่งผู้ชายเสื้อขาวถามคุณพรทิพย์ว่าอะไรรู้ไหม
มึงขับรถเฮียอะไรแบบนี้

ส่วนคุณพรทิพย์ไม่พูดคุยกับฝั่งผู้ชายเลย

ถามแฟนสาวว่ามึงทำเฮียอะไร

หลังจากนั้นผู้ชายคงโมโหเรื่องของการถูกรถเข้ามาขวาง
ก็เลยเอาหมวกกันน็อกฟาดฟาดฟาดนะฮะ
แล้วก็สภาพของคุณพรทิพย์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไง
กระดูกใบหน้าแตกเส้นเลือดฝอยในตาแตก
แล้วก็เลือดคั่งอยู่ในตาด้วยม่านตาไม่ค่อยเปิด
ตอนนี้คือคุณพรทิพย์บอกนะว่าเห็นแค่ลางเท่านั้นเอง
มันยังมีรอยโอ้ยนี่พอดูด้านข้างก็เห็นชัดเลยนะคะ
ยังปูดยังบวมอยู่ที่ตาซ้ายแบบนี้ค่ะ

ยังไงก็จะเอาผิดให้ถึงที่สุดนะคะ
เดี๋ยววันนี้ต้องไปดูนะว่าอาการจะหนักแค่ไหนนะครับ
หมอนัดแล้วนะฮะในช่วงเย็นเนี่ยนะครับ
ใช่ เธอบอกว่ากระดูกแตกนะฮะ